อดีตน้องเขยจะอะไรกันนักกันหนา
จะอะไรกันนักกันหนานะครับ

เอาปืนมาจ่อหัวนะครับ

โอ้โหคุณผู้ชมนับนับจำนวนนัดทันไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง มิถุนายนปีที่แล้วครับ
จนมาสามสิบเมษายนที่ผ่านมาในปีนี้เนี่ย
ผู้ชายคนเดิมถอดเสื้อฮะ

เหมือนจะดีดิถือพานถือพวงมาลัย

แต่แม่ของผู้เสียหายบอกว่า
ถ้าเมาก็อย่าเพิ่งมาไหว้ขอโทษ

กูจะจองล้างจองผ่านพวกมึงขออภัยนะ

เลย ดีๆหรอกูยอมแล้วยอมอีก ไปไปเลิก กูจะจองร้านจองหาพวกมึงคอยดู เออ อืม ผ่าน

ฝากระโปรงรถกระบะแล้ว

โอ้ค่ะ นี่แหละครับล่าสุด

เมื่อสักสองทุ่มครับของคืนวันเสาร์

ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมาเบิ้ลมอเตอร์ไซค์

แล้วบอกด้วยว่าจะเข้ามาที่บ้าน
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราบอกผู้ชายใน
คลิปคือนายเอกเป็นอดีตน้องเขยมีลูกด้วยกันคนนึงนะกับน้องสาวน่ะ
นะครับ ก็น้องสาวทนไม่ไหวนายเอกชอบดื่มเหล้าแหละ
มักจะทำร้ายร่างกายน้องสาวนะครับ
เนี่ยฮะที่ผ่านมาเนี่ยนายเอกเนี่ยเอาปืนจ่อหัวนะครับ
แม่ของเธอด้วย ขู่จะฆ่าทิ้งทั้งครอบครัวด้วย
ตัวเธอไปแจ้งความไว้แล้วที่สนบังมดนะ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรนะถือว่าแบบนั้นครับ
ฟังคุณสิริสิรัญญาหน่อย
แค่พูดว่าทำไมแบบยังไม่เลิกเล่นการพนันสักทีเสียไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย เดินไปหยิบปืนในเก๊ะลิ้นชักออกมายิงแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ เหตุการณ์ครั้งแรกคือ เอ่อเขาทะเลาะกับน้องสาวอยู่บนห้องแล้วแม่ขึ้นไปห้าม
ก็เอาปืนจ่อหัวแม่แม่ก็เลยถามว่ามึงจะยิงกูเหรออย่างนี้

แล้วครั้งที่สามเนี่ยก็คือ น้องสาวเนี่ยทะเลาะกับเขาอีก
น้องสาวก็หนีขึ้นห้องแล้วพี่สาวกำลังจะเดินตามขึ้นไป
ก็เดินตามหลังพี่สาวมาติดก็เดินขึ้นไปเสร็จ
ยิงขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัด
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไปคุยกับนายเอก
นายเอกบอกว่าไอ้วันที่ยิงปืนขึ้นฟ้านะมันเกิดจากเขาทะเลาะกับเมียอยู่ในบ้าน
แล้วก็หยิบปืนขึ้นมายิงส่วนอีกคลิปที่ถือพานไปอะ
ใจจริงจะไปขอขมาแม่แต่โดนอีกฝ่ายนึงด่ากลับมา
แล้วที่ไปเบิ้ลเครื่องอะที่ไปเบิ้ลเครื่องที่หน้าบ้านเมียเหรอ
คือเขาเครียดไงก็ถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกไง

ปืนเกือบสองปีแล้ว ผมทะเลาะแฟนอยู่ภายในบ้านเนี่ยแหละ ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วผมก็ทำอะไร
ผมจะปืนเข้ามายิงอีกคลิปนึงที่ผมถือพานพวงมาลัยไป ผมก็ไปขอขมาพ่อแม่เขา แต่ผมตัวคนทางนู้นอะด่า ด่าผมเป็นคนบ้า อืม อืม
ผมมีสิทธิ์เจอลูกได้ แต่ตอนเนี้ย
ผมอะลูกผมไม่เขาไม่ให้เจอเลยนะผมโดนบีบให้เจอลูกผมก็เลยเครียด
ผมเลยขับรถมอไซค์เนี่ยเมื่อวานบิ๊กไบท์เนี่ย
ขับไปเบิ้ลสองวันแล้วก็เลยมา
เอาท่านผู้กำกับสนบางมศท่านบอกว่า
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเคยเรียกในเอกมาคุยแล้ว
จะไก่เกลี่ยไหมนะจะไก่เกลี่ยไหม

แต่ส่วนเหตุที่มันเพิ่งเกิดเนี่ยเมื่อวานกับเมื่อวันซืนเนี่ยหกเจ็ด
สิงหาเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวจะเรียกในเอกมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ อะก็ฝากตำรวจช่วยดูหน่อยนะคะ เพราะว่าปืนอันตรายจริง ๆ ค่ะ อ่า อืม